ท่านผู้ชมครับมีเรื่องราวสุดพีคที่เกิดขึ้นกับโน้ตบุ๊ก
คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของนักศึกษาสาวคนหนึ่งนะฮะ
เธอก็โพสต์เรื่องราวลงในสังคมออนไลน์นะครับ
เป็นนักศึกษาสาวชั้นปีสี่อยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตหนองข่ายนะฮะ
บอกว่าเมื่อช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาคุณเขียนมาสอน
ก็ใช้โน้ตบุ๊กแล้วก็วางไว้บนเตียงนอน

ก็นอนหลับไปผ้าห่มผ้าห่มมันก็คลุมทับหมด
เช้าตื่นมานะก็ไม่รู้อีท่าไหนล่ะ
เอาเป็นว่าไปทับโน้ตบุ๊ก
มันก็ทำให้ฝาเปิดปิดเนี่ยมันไม่สนิท

แต่ระบบการใช้งานอะไรพวกนี้มันยังใช้ได้อยู่นะครับ
เธอก็เลยเอาไปซ่อมที่ร้านใกล้กับมหาวิทยาลัย
เจ้าของโน้ตบุ๊กคนนี้ชื่อว่านางสาววริสราขวัญชารี
อยู่ปีสี่สาขาวิทยาศาสตร์ประยุกต์และวิศวกรรมศาสตร์
มหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตหนองคาย
เอาไปให้ช่างที่ร้านใกล้กับมหาวิทยาลัยซ่อม
ไปถึงก็เจอช่างนะช่างร้านซ่อมคอมพิวเตอร์
ช่างบอกโอ้โหอย่างนี้ไอ้แค่เปิดแบบปิดไม่สนิท

ค่ะอ่าก็ถามว่าเอ๊ะซ่อมยังไง

คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กที่ฝามันไม่สนิท
ก็ทิ้งเครื่องไว้กับช่างแล้วก็กลับบ้านไป

สุดท้ายช่างบอกว่าเสร็จแล้วเธอบอกเธอไม่อยู่ไง
ให้รุ่นน้องไปรับให้สามร้อยซ่อมสามร้อย

เธอก็ถามรุ่นน้องว่าอุ้ยซ้อมเป็นไง
รุ่นน้องบอกว่าอุ้ยเนียนมาก

คือเหมือนกับประชดว่าเนียนมาก
เธอก็เอ๊ะพูดแปลกรุ่นน้องพูดแปลก
ประชดยังไงไม่รู้ขอดูหน่อยซิ
บอกว่าเห็นสภาพโน้ตบุ๊กแล้วแบบเข่าอ่อนอะ

เนี่ยเขาเจาะรูแล้วก็ใช้ลวดเย็บเหมือนเย็บผ้าแบบนี้

นี่ไงน้องรุ่นคือยังอยู่ต่างจังหวัดอยู่รุ่นน้องถ่ายรูปมาให้ดู

ก็เย็บไงซ่อมด้วยการเย็บไง
น้องวลิสาพี่ไม่ได้ขำน้องนะพี่รู้ว่าน้องไม่ขำ
แต่พอมันเห็นแบบนี้มันเฮ้ยช่างคิดได้ไงอะ
ฝาปิดไม่สนิทนะครับอ๋อเดี๋ยวทำให้สนิทเลยฮะ
ไม่ เดี๋ยวก่อน

คงใช้สว่านเจาะเข้าไปแล้วก็เนี่ยเอาเอ็นร้อย
แล้วมันเป็นร้านซ่อมคอมนะ มันไม่ได้เป็นร้านแบบไก่กาปลาหมึกร้านอะไรอย่างอื่นนะ
ก็ใช่ ไม่สนิทก็เย็บไง
เย็บได้เหรอ?
วริสลาทำยังไงวริสลาบอกเข่าอ่อน
จริงเดี๋ยวฟังฟังเสียงฟังเสียงวริศลาเจ้าของโน้ตบุ๊กหน่อยค่ะ
ตัวล็อกมันเสียมันมันมันปิดไม่ได้มันมันอ้าตรงนี้เหมือนฝั่งนี้ค่ะ
แล้วทีนี้พี่เขาก็บอกว่าก็คงต้องเย็บ
เนี่ยเป็นคำถามหนึ่งที่บอกว่าเย็บสำหรับเย็บสำหรับพี่เขา
หนูไม่รู้ว่าพี่เขาจะเย็บแบบไหนแต่ในความคิดของหนู
หนูไม่ได้เป็นแบบมืออาชีพหรือว่ารู้เกี่ยวกับโน้ตบุ๊กเลย
หนูก็ว่าเย็บก็น่าจะเอาตัวล็อกเข้าไปยึดตรงที่มันแตก
ทำอะไรก็ได้ข้างในที่ให้มันปิดแล้วได้สนิท
แต่สิ่งที่ได้พี่เขาก็เย็บคอมของหนูแบบนี้
แล้วหนูสั่งให้พี่เขาทำแล้วหนูกลับบ้าน
พอหนูรีบกลับมาหนองคายหนูก็ตามไปถึงร้านเลยค่ะ
หนูกับพี่วันนั้นพี่เย็บโน้ตบุ๊กให้หนู
คำว่าเย็บของพี่มันเย็บแบบนี้เหรอหนูว่าอย่างเงี้ย
แล้วเจ้าของร้านเขาก็เลยแบบว่าครับ
อ้าวแล้วพี่พี่จะเจาะโน้ตบุ๊กหนูทำไมพี่ไม่โทรถามหนูก่อน
แล้วเขาก็บอกว่ามันก็จริงอย่างที่น้องพูด
พี่น่าจะโทรถามน้องก่อนว่านี่ต้องเจาะนะ
แล้วพี่ทำไมไม่โทรพี่ทำไมไม่พูดแล้วพี่เจาะไปแล้วมันเสียหายแบบนี้
แล้วหนูจะทำยังไงมันแก้ปัญหายังไง
แล้วพี่เขาก็ยืนนั่งยืนแบบนิ่งเงียบไม่พูด
เหมือนเขาก็เสียความรู้สึกแล้วก็เสียใจแล้วแบบ ก็เข้าใจความรู้สึกแต่
แต่หนูเสียความรู้สึกมากกว่าพี่เขา ก็คือแบบ พี่เขาสื่อสาร แบบเย็บของเขากับเย็บของหนูมันไม่เหมือนกันหรือ
อ่านี่ไง ถามพี่เขาพี่ไอ้เย็บของพี่เนี่ยนี่คือเย็บอย่างนี้เหรอ
พี่บอกครับ ก็ใช่ไงก็เย็บไง

คือน้องเขาบอกว่าช่างก็ยอมรับนะว่า

น่าจะโทรถามน้องก่อนก็ยอมรับผิด
น้องก็บอกไม่รู้จะทำยังไงช่างเขาก็มึนเขาก็มึน
ท่านผู้ชมอะท่านผู้ชมจะทำยังไง

น้องวริสลาบอกว่าทำอะไรไม่ได้มากครับนอกจากทำใจ

เอาเครื่องไปที่ร้านคอมที่ห้างสรรพสินค้า
เพื่อให้ช่วยเขาให้เขาช่วยซ่อมให้นะฮะ
ช่างที่เป็นช่างในห้างก็ซ่อมให้นะฮะ

แถมลวดเนี่ยไปแทงมือช่างอีกครั้งอีก

ลวดเนี่ยไปแทงมือช่างอีกร้านหนึ่งนะฮะ

คุณเขียนมาสอนไปแล้ว

ก็ตกลงน้องวริสลาก็เลยให้เป็นอุทาหรณ์ว่า